ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้สิบหกกันยายน
ก็จะเรียนท่านว่าไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสด
ท่านก็รอลุ้นเอานะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปดู
เรื่องของการพยายามดูตัวเลขทางเศรษฐกิจ การพยายาม
เป็นความเคลื่อนไหวในพื้นที่ต่างว่าเศรษฐกิจที่เขาพยายามที่จะตรวจสอบตัวเลขกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
นี่นะฮะหลายพื้นที่ครับท่านผู้ชมครับก็แล้วแต่ความเชื่อว่าใครจะยึดอะไรเป็นฐานข้อมูลอ้างอิง
ในการที่จะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาสมดังใจ
นี่คือเราต้องพูดให้มันยากขนาดนี้เลยเหรอคะ
ประมาณอย่างนั้นที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือที่วัดเชษวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบในตำบลหนองปลิงค่ะ

เนี่ยชาวบ้านเขาชอบมาส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็บางคนก็ส่องด้วยตาบางคนก็ส่องด้วยกล้องมือถือนะคะ
เขาบอกว่าชาวบ้านแห่กันไปขอโชคลาภจากกุมารทองอีกแล้วคุณ

ต้องบนบานด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ

แล้วก็เมนูหนูนาผัดเผ็ดถึงจะสำริดผลค่ะ

แต่บางคนนะก็ยังเอาน้ำแดงเอาของเล่นเด็กแล้วก็ขนมต่างรวมถึงประทัดมาจุดแก้บนเหมือนกัน

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นกันในอ่างน้ำมนต์นี่แหละค่ะ

เขาก็ไปส่องหาเลขเด็ดกันเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้เลขเด็ดถูกรางวัลกันทั่วหน้าแล้ว
งวดนี้เขาบอกว่าก็เห็นหลายเลขอยู่ในอ่างน้ำมนต์น่ะ

ใช่เขาบอกว่าไม่ให้บอกกันเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนล่ะค่ะ
บางคนไม่ชัดก็เอาภาพมือถือก็ถ่ายไว้ไปถ่างดูที่บ้านต่ออีกคืนนึง

ไปที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ก็มีประชาชนจากหลายพื้นที่ก็ไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุม

ทำไมมาบ่อยวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดกับวันที่สิบสี่ สิบห้า

ท่านชินแล้วมั้ง วันนี้ก็คึกคักนะครับทั้งที่โคนต้นมะเดื่อยักษ์
ต้นเดิมนะครับนี่ก็มากันเยอะมีบริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
ก็เนืองแน่นไปด้วยผู้ที่มาแก้บนมาทำพิธีต่างนะครับ
เพื่อความเป็นสุริมงคลนะครับมีคนหนึ่งเขาโชคดีฮะ
เขาบอกว่าได้นำไม้เท้ามาถวายแม่ย่าเพื่อแก้บนเพราะว่าเมื่องวดที่ผ่านมา
โชคดีถูกหวยได้เงินรางวัลเป็นตัวเลขเจ็ดหลักนี่เจ็ดหลักนี่เท่าไหร่หลักล้านเหรอ
หลักล้านค่ะเจ็ดหลักอะ หลังจากแก้บนเสร็จก็ยังไปส่องดูขันน้ำมนต์
เพื่อที่จะหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนด้วยนะครับอ่าซึ่งอ่า
ท่านนี้ก็บอกว่าก็เห็นเป็นตัวเลขเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปเสี่ยงดวงต่อพรุ่งนี้
อ่าก็ดูกันเองฮะ ไม่เคยดูออกเลยจริงจริง
ไปอีกที่หนึ่งนะคะไปที่วัดอุดมธัญวาตำบลหลุมข้าว
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
นำดอกไม้ทูบเทียนไปไหว้เจ้าแม่ศรีไพรค่ะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าสิ่งสถิตอยู่ที่ต้นตะเคียนขนาดใหญ่
ครับซึ่งต้นตะเคียนนี้ถูกขุดพบในคลองน้ำหลังวัด
เชื่อว่าเป็นลูกหลานของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากและเจ้าแม่สร้อยดอกปีบ
ชื่อเจ้าแม่ศรีไพรนี่แหละเขาบอกเขาเป็นญาติกันเป็นเครือญาติกัน
ชาวบ้านในอำเภอปักช่องก็เดินทางมาขอโชคลาภที่นี่
ถูกมาแล้วสามงวดติดก็เลยเอาผ้าชุดไทยจำนวนมากมาแก้บน
แล้วงวดนี้เขาบอกว่าได้เลขเด็ดกลับไปอีกแล้ว
เอาเราปิดท้ายไปที่ชัยนาธนะครับท่านผู้ชมครับ
คือจุดใหญ่ของชัยนาฏเป็นจุดที่แบบโอ้โหมีพ่อค้าแม่ค้า
มีแผงสลากเยอะไปหมดเนี่ย ตั้งรอเลยล่ะ
ถูกต้องคือที่หน้าแบงค์กรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธนะครับ
วันนี้วันศุกร์ดิบ วันที่สิบห้าก่อนที่พรุ่งนี้หวยออกสิบหกนะครับ ศุกร์ดิบ
คนก็มาซื้อกันเยอะนะมาหาเลขเด็ดเลขดัง
คือที่นี่นะเลขเด็ดเลขดังทั่วประเทศเนี่ยค่ะ
เขามาหาที่นี่กันหมด เพราะว่าเขาแผงใหญ่ไง อืม
เขามีรวมไว้หมดอะทุกเลขอะ
เจ้านี้ร้านนี้ไม่มีเลขร้านนี้ก็ต้องมีมันต้องได้สักแผงอะนะฮะ
เลขดังที่พ่อค้าแม่ค้า ขายสลากินแบ่งรัฐบาลบอกนะครับ
บอกว่าก็จะมาจากเลขทะเบียนรถของนายกเนี่ยอันนี้แบบโอ้โหอันนี้เขาก็จะตามกันอยู่ตลอดนะครับ

ที่ไปพิศนุโลกนะรถของพลเอกประยุทธ์ ค่ะ
ก็สองกไก่รอเรือหกเจ็ดหกเจ็ดนี่เขาก็หากัน
อีกนะ มาจากทะเบียนรถกไก่ต่อเต่าห้าเก้าเก้าห้าที่ไปสุโขทัย
ใช่ค่ะ ไปยะโสธรก็ใช้รถทะเบียนเจ็ดกไก่บใบไม้
หนึ่งสองห้า มีไปอุบลด้วยเหรอใช่ไหมมีศูนย์สอง
อุบลตอนไหนอะ เออนั่นน่ะสิหรือว่าตอนวันอื่นหรือยังไง
ตอนน้ำยังไม่ท่วม เออมีเฮลิคอปเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ
เขาก็มาเนี่ยฮะก็มาดูกันนะครับ แต่ก็มีหลายเลขหลายตัวอยู่เหมือนกันคือครับ
ก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองอีกทีนะคะสุดท้ายแล้วมันก็คือศูนย์ถึงเก้าเนี่ยแหละค่ะ
นึกออกไหม ก็อยู่ที่ว่าใครจะจับถูกอันถูกใบอะไรก็ว่ากันไป
แล้วพรุ่งนี้ก็รอลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็แล้วกันนะคะ
สลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะ เอาแบบถูกต้องตามกฎหมาย ใช่ค่ะ